เริ่มต้นด้วยข่าวเศร้าที่เกี่ยวข้องกับคนในวงการกีฬาแล้วกันค่ะ
แล้วก็เป็นข่าวเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของโรคโควิดสิบเก้าด้วยนะคะ
หลังจากที่ใครอาจจะทราบกันว่าในวันนี้
อดผู้เสียชีวิตของโรคโควิด สิบเก้า ในไทยเพิ่มขึ้นหนึ่งคน
ใช่ครับ ซึ่งหนึ่งคนนั้นนะคะเป็นคนที่
รู้จักกับโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองด้วย

เพราะว่าโคสิโก้เองมีโอกาสเดินทางไปสหราชอาณาจักรค่อนข้างบ่อย

ก็คือพี่คนนี้ครับพี่คนนี้ชื่อว่าพี่ใหญ่นะครับ ค่ะ

เมื่อคืน แต่ว่า ก็มีการประกาศอย่างเป็นทางการในวันนี้นะครับ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา
ว่าหนึ่งในผู้เสียชีวิตก็คือหนึ่งคนเดียวนี่แหละ

หลังจากที่พี่ใหญ่นะครับได้เสียชีวิตจากโรคโควิด สิบเก้า นะครับ
ใจความสำคัญของโพสต์นี้ก็คือบอกว่ารู้สึกเข่าทรุด
เพราะว่าเขาใช้คำว่าน้องนะเพราะว่าอาจจะเป็นรุ่นน้องของพี่ซิโก้นะครับค่ะ
น้องใหญ่เนี่ยเป็นน้องที่น่ารักเรียบร้อยพูดน้อยนิสัยดีมากและรู้จักกันได้ไม่นาน
แต่ทุกครั้งที่เดินทางไปอังกฤษเนี่ยก็จะเอารถตู้มารับมาส่งที่สนามบินแล้วก็สนิทกันมาก
อยากจะไปดูบอลสนามไหนเขาบอกว่าพี่ใหญ่พาไปหมดเลยนะครับ
เราก็จะอาสาพาไปตลอดแล้วก็ตลอดระยะเวลาที่ลูกสาวสองคนของพี่ซิโก้เนี่ย
ที่ไปศึกษาต่อที่ประเทศอังกฤษอยู่ที่อังกฤษเนี่ยก็มารับมามาส่งลูกสาวตลอดนะครับ
และในวันที่ สิบสี่ มีนาคมที่ลูกสาวเดินทางกลับมานะครับ
พี่ใหญ่ก็เป็นคนมาส่งลูกสาวทั้งสองคน ที่สนามบิน
คือนอกจากจะส่งลูกสาวของพี่ซิโก้ทั้งสองคนแล้วก็ยังส่งนักเรียนหลาย ๆ คนที่เรียนอยู่ที่อังกฤษ
ส่งเดินทางมาที่สนามบินเพื่อให้ทุกคนจะได้สามารถเดินทางกลับมาที่ไทยได้
โดยพี่ใหญ่นี้ก็เดินทางกลับมาที่ไทยเหมือนกันนะคะ
จะเดินทางกลับมาวันที่ยี่สิบสองมีนาคมที่ผ่านมา
และวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมก็มีอาการไม่สบาย
พอมีอาการไม่สบายไปหาคุณหมอตรวจแล้วก็พบว่าเป็นโรคโควิด สิบเก้า
แล้วก็เพิ่งจะจากพวกเราไปอย่างสงบเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา
ทีนี้ชี้แจงให้ฟังเบื้องต้น
คือพี่ใหญ่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วเป็นโรคเบาหวาน
ทีนี้พอติดเชื้อไวรัสโคโรนาไปด้วย
ก็เลยทำให้ร่างกายไม่สามารถต่อสู้กับไวรัสนี้ได้
ครับโค้ชซิโก้เองนะครับก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ

บอกว่าก็รู้สึกใจหายเพราะว่าเป็นน้องที่สนิทแล้วก็คุ้นเคย
ทุกครั้งที่โค้ชซิโก้เนี่ยมีโครงการฝึกฟุตบอลที่อังกฤษนะครับ
พี่ใหญ่เองก็จะมารับส่งตลอดนะครับ
แล้วก็พอได้รับทราบข่าวว่าพี่ใหญ่เนี่ยได้รับเชื้อตั้งแต่กลับไทยวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม
คือมีอาการป่วยตั้งแต่วันนั้นแล้ว นะครับ ค่ะ
แล้วพอกลับไทยเนี่ยก็พบว่าไปรักษานะครับ
ไปรักษาในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม แล้วก็ได้รับการวินิจฉัยว่าติดโรคโควิด สิบเก้า ในเวลาต่อมา
ก่อนที่จะเสียชีวิตลงในวันที่ สาม เมษายนคือเมื่อวานนี้ นะครับ ค่ะ
ส่วนกรณีของลูกสาวทั้งสองที่เดินทางกลับมาแล้วก็อาจจะมีโอกาสสัมผัสกับพี่ใหญ่
เพราะว่าเขาไปรับไปส่งตรงนี้นะครับ
โค้ชซิโก้บอกว่าลูกสาวเนี่ยผ่านกระบวนการกักตัวเป็นเวลา สิบสี่ วันไปแล้ว
ตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมานะครับ
โดยมีการแยกบ้านกันอยู่ตั้งแต่กลับมา
และลูกสาวทั้งสองคนจนถึงตอนนี้เนี่ยยังไม่มีอาการแต่อย่างใดจนถึงเวลานี้

ไปดูฟุตบอลนะครับก็ก็ก็น้องใหญ่ก็จะเป็นคนคอยดูแลนะรับส่งตลอดนะครับแต่ทีนี้พี่ก็เห็นว่าเอาลูกกลับมา

ในส่วนหนึ่งก่อน นะครับก็ผ่านมาสิบสี่วันตอนนี้ก็ครบสามอาทิตย์แล้วนะครับก็ก็ไม่ได้ไม่ได้มี ติดเชื้ออะไรนะครับแล้วก็ถือว่าปลอดภัยแต่ก็ต้อง ต้องมาเสียใจเพราะว่าน้องใหญ่ที่เป็นคนที่คอยดูแล
ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของพี่ใหญ่ด้วยนะคะ
จริงไม่ใช่เพียงแค่โค้ชซิโก้เท่านั้นที่สนิทชิดเชื้อกับพี่ใหญ่

ที่เคยเดินทางไปที่อังกฤษไม่ว่าจะไปทำงาน
ไปดูฟุตบอลหลายคนรู้จักกับพี่ใหญ่

ใช่ครับผู้สื่อข่าวกีฬาหลายๆท่านนะครับ
ก็เคยได้รับการรับส่งจากพี่ ใหญ่นี่แหละนะครับ ค่ะ
ก็ต้องขอแสดงความเสียใจตรงนี้จริงๆนะครับ